ประชาชนจากที่คนที่ได้รับผลกระทบเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเคาะมติออกมาแล้วค่ะ
เรื่องมาตรการเยียวยาหลังล็อกดาวน์นะคะว่าสั่งการให้หน่วยงานด้านเศรษฐกิจ
เสนอมาตรการเยียวยาให้มากที่สุดแล้ว โดยมาตรการเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคะ
เป็นมาตรการสำหรับลูกจ้างและผู้ประกอบการในสิบจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ
มีกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาแล้วก็สงขลา
รวมทั้งหมด เก้า สาขาอาชีพ หนึ่ง เดือน วงเงิน สามหมื่น ล้านบาท คุณผู้ชมลองดูค่ะ
กิจการที่ได้รับเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวกกิจการก่อสร้างที่พักแรม
บริการด้านอาหารขายส่งขายปลีกซ่อมยันยนต์ขนส่งสถานที่เก็บสินค้า
แล้วก็พวกร้านอาหารเครื่องดื่มโอท็อปร้านค้าทั่วไปร้านค้าบริการ
แล้วก็กิจการขนส่งสาธารณะอันนี้ไม่รวมกิจการขนาดใหญ่นะคะ
สำหรับคนที่จะได้รับค่ะกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบประกันสังคม
มาตราสามสิบสามจะได้เงินช่วยเหลือเพิ่มเติม สองพันห้าร้อย บาทต่อคนนะคะ
อันนี้นี่คือได้เพิ่มมาไม่ได้ไปรวมกับมาตรการช่วยเหลือ
จ่ายค่าแรงร้อยละห้าสิบค่าจ้างสูงสุดไม่เกินเจ็ดพันห้าร้อยบาท
อันนี้คือได้ต่างหากเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ คือเดิมเนี่ยอนุมัติเอาไว้แล้วนะฮะ
ในช่วงของการปิดแคมป์คนงานอะไรอย่างที่มีข่าวก่อนหน้านี้ ค่ะ
จะได้ตกคนละ เจ็ดพันห้าร้อย นะสูงสุดวันนี้อนุมัติเพิ่มอีกคนละ สองพันห้าร้อย
รวมจะเป็นคนละไม่เกินคนละหนึ่งหมื่นบาท นะฮะ ใช่ค่ะ
ผู้ประกอบการหรือว่านายจ้างอันนี้เขาก็ช่วยเพิ่มนะฮะ
ก็ในอัตรา สามพัน บาทก็จะบวกกับของเดิมที่เคยอนุมัติก่อนหน้านี้ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผู้ประกันตนนะครับท่านผู้ชมครับตามมาตราต่างนะฮะ
ตามมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ สัญชาติไทยจะได้ความช่วยเหลือ ห้าพัน บาท
ผู้ประกอบอาชีพที่ไม่ได้อยู่ในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ อันนี้ก็ได้
แต่ท่านต้องเตรียมหลักฐานไปลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ
กับสำนักงานประกันสังคมด้วย ภายในเดือนนี้นี่แหละนะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะได้คนละห้าพันบาทนะฮะผู้ประกอบอาชีพอิสระ
ให้ขึ้นทะเบียนตามมาตราสี่สิบภายในเดือนนี้เหมือนกัน
เพื่อรับค่าช่วยเหลือห้าพันบาทเหมือนกันค่ะนี่นะฮะ
ส่วนมาตรการเรื่องของลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานก็มีนะคะ
อนุมัติวงเงินอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันล้านบาทนี่ค่ะ
ลดไฟฟ้าลดค่าไฟนะคะสองเดือนกรกฎาจนถึงสิงหาคมนะคะ
สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยค่ะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือน
ก็ใช้ฟรี เก้าสิบ หน่วยแรก เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน
แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ที่ผ่านมาให้คิดตามจริง แต่ถ้ามากกว่าเดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่เกินห้าร้อยหน่วยก็จะให้คิดเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ส่วน ค่าน้ำ คะ ค่าน้ำ ก็ลด ใช่ค่ะสองเดือนนะคะตั้งแต่สิงหาคมถึงกันยายนอันนี้จะเป็นช่วง ครับ อันนี้ค่าไฟนะ ค่าน้ำก็ลด ค่าน้ำก็ลดด้วยสอง เดือนเหมือนกัน ครับ
ช่วงระยะเวลาเดือนต่างกันนะคะครับค่าไฟเนี่ยกรกฎาถึงสิงหา
แต่ว่าค่าน้ำเนี่ยสิงหาถึงกันยาร้อยละสิบสำหรับบ้านอยู่อาศัย
ส่วนกิจการขนาดเล็กก็ร้อยละสิบเหมือนกันไม่รวมราชการและรัฐวิสาหกิจค่ะ
จากนี้มีมาตรการเรื่องความช่วยเหลือบรรเทาค่าใช้จ่ายประชาชนด้านอื่นในการให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษา
ช่วยเหลือลูกหนี้เรื่องการผ่อนปลนชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ย
หรือเลื่อนงวดการชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยออกไปนะคะ